เดี๋ยวนี้เราเห็นมิจฉาชีพที่อยู่ในสภาพผู้หญิง

เมื่อวานก็มีเรื่องราวคุณป้าไปเอากระเป๋าออกมา จาก จาก ห้าง เออ เออจากห้าง ใช่ ไหม ใช่
วันนี้ค่ะโจรสาวมาอีกรายหนึ่ง
ไปล้วงเอาโทรศัพท์ไอโฟน
ห้างกลางห้างสรรพสินค้าชื่อดังย่านลาดพร้าวทำแบบเหมือนมีคนดูต้นทางด้วย
นะคะคือเรื่องของเรื่องเนี่ยมีน้องสาวของคนที่ถูกล้วงกระเป๋าเนี่ยเขาเอาคลิปมาช่วยแชร์นะคะบอกว่าช่วยกันดูหน่อยค่ะ
พฤติกรรมแบบนี้มาเตือนภัยนะคะ

บอกว่าโจรหญิงสาวสวมใส่กางเกงยีนสีน้ำเงิน

เสื้อคลุมแขนยาวแล้วก็สะพายกระเป๋าสีเขียวอมฟ้า
คนนี้ที่อยู่ในวงกลมสีแดงนะคะ

เดินผ่านมาแล้วก็เนี่ยอืมอ่า
นะคะเสร็จแล้วก็เธอคนนี้เนี่ยก็
เธอคนนี้นี่หมายถึงโจรสาวเนี่ยนะคะ
ก็ทำท่าชนแกล้งเดินชน
ซึ่งสังเกตว่าเหมือนมีคนดูลาดเหล่าให้เธออยู่ด้วย
คาดว่าน่าจะทำกันเป็นขบวนการนะคะ
ก็นำคลิปนี้มาแชร์ต่อเพื่อเตือนภัย
หวังจะตามจับคนร้ายให้ได้ค่ะ
ด้านนางสาววรรณการน้องสาวของผู้เสียหายก็เล่ากับทีมข่าว
ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ ห้า ธันวาคม เวลาประมาณ สามทุ่มยี่สิบเอ็ด นาที
ทำให้โจรสาวที่คาดว่ายืนดูลาดเหลามาก่อนหน้านี้เข้ามาขโมย

ดิฉันด้วยความที่ขี้กลัว

แล้วเพื่อนนั่งตรงข้ามก็ไม่เห็น
กินข้าว ใช่ไม่รู้ตัวจริง
อันตรายนะคะบางทีเนี่ยเรื่องแบบนี้ได้ยินกันบ่อยอยู่แล้ว
ลืมไป คงไม่เกิดกับเราหรอกมั้ง ลืมนึกเนาะ

แล้วก็อาจจะเห็นว่าเออเป็นผู้หญิงเหมือนกันไม่ได้เป็น

การแต่งตัวลักษณะท่าทางอะไรแบบนี้